คลิปที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นคลิปของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุ
คือรถจักรยานยนต์คันนี้ขับมา
แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง
จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ก็ประสบอุบัติเหตุนอนหมดสติแล้วครับ
แต่ว่าพอเรื่องราวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
คนก็ต้องหาต้นต่อของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาชนรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทาง

และตำรวจนายนี้ไปเมามา

แล้วก็มีคลิปวีดีโออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บริเวณหน้าสถานบันเทิงชื่อดังย่านพระรามสาม
ในคลิปวิดีโอนะครับจะเห็นว่ามีผู้บาดเจ็บ
ที่ผู้โพสต์เองได้ระบุไว้ว่าผู้บาดเจ็บรายนี้เป็นตำรวจ
ตำรวจรายนี้นะครับได้ขี่รถจักรยานยนต์มาเฉียวชน
กับรถที่จอดอยู่ข้างทางทั้งหมดสามคัน
ก่อนที่รถจักรยานยนต์ของเขาจะเสียหลักล้ม

ซึ่งเมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนในโลกออนไลน์เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
จนกลายเป็นกระแสดราม่านะครับ
โดยผู้โพสต์ได้อ้างว่าเขาเห็นเหตุการณ์
ก่อนที่ตำรวจนายนี้จะขี่
รถจักรยานยนต์มาเฉียวชนกับรถของชาวบ้านชาวช่องเขา
เห็นว่าตำรวจนายนี้ได้ไปนั่งดื่มกับกลุ่มนายตำรวจด้วยกัน

โดยมีภาพกล้องวงจรปิดของสถานบันเทิงแห่งนั้นบันทึกไว้นะครับ
และหลังจากดื่มเสร็จตำรวจนายนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจนะฮะ
ออกจากร้านไปด้วยความมึนเมาโดยขี่ด้วยความเร็วแต่ก็ไม่ถึงกับเร็วมาก
ขี่ไปได้สักพักก็เห็นว่ารถของตำรวจเริ่มขี่เอียงไปเอียงมา
สายไปสายมาแล้วก็เอียงเข้าข้างทางครับ
จากนั้นเสียหลักไปครูดกับรถเก๋งสีบรอนทอง
และยังถลายไปชนกับรถอีกสองคันของชาวบ้านชาวช่องเขา
จอดไว้ริมทางเสียหายไปหมดนะครับ
แล้วก็ตำรวจนายนี้นะฮะก็เกิดอุบัติเหตุแล้วครับ
รถจักรยานยนต์ของเขาล้มแล้วก็เขานอนหมดสติบนพื้นถนน

ต่อมาทางคนที่เห็นเหตุการณ์ในบริเวณนั้นก็ได้โทรศัพท์ไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาปฐมพยาบาล
และส่งตัวตำรวจนายนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนเจ้าของรถทั้งสามคันที่เป็นฝ่ายเสียหาย
ได้เดินทางไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้
สนทุ่งมหาเมฆเพื่อเป็นหลักฐาน
ในการให้นายตำรวจคนที่บาดเจ็บ
ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับ
ส่วนอาการของตำรวจนายนี้ ขณะนี้ปลอดภัยแล้วครับ
ขณะที่การเอาผิดทางวินัยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็สอบถามข้อมูลไปกับสนทุ่งมหาเมฆ
ได้รับข้อมูลว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่านายตำรวจคนที่ประสบเหตุมีอาการมึนเมา
ตามคำกล่าวอ้างของผู้โพสต์หรือไม่
แต่หากพบว่ามีอาการมืนเมาจริง
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยไม่มีข้อยกเว้นและจะไม่มีการช่วยเหลืออย่างแน่นอน

เดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ